ดูเรื่องของความสวยงามความร่มรื่นกันบ้างนะคะ

มัศยิตรวมทั้งวัดในพื้นที่จังหวัดปัตตานีนะคะ
จะสวยงามร่มรื่นทุกที่ค่ะ

ระหว่างสวนนงนุษย์พัทยาและทหาร

จะสวยงามแค่ไหนติดตามได้จากรายงานเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นมัศยิตกลางจังหวัดปัตตานี
หรือวัดตานีนรสโมสรพระอารามหลวง
ทั้งทหารและเจ้าหน้าที่จากสวนนงนุษย์พัทยา
ก็มีแนวคิดตั้งใจที่จะปรับภูมิทัศน์
ให้ศาสนสถานทั้งสองแห่งสองศาสนา
ร่มรื่นสวยงามประทับใจผู้มาเยือน
ถือเป็นอีกหนึ่งโครงการคืนความสุขให้กับประชาชน
ในพื้นที่จังหวัดปัตตานีที่กองทัพบก

พร้อมต้นไม้และเครื่องมือเครื่องจักร

ร่วมกันเนรมิตศาสนสถานของชาวไทยพุทธ

ส่งเสริมธรรมนุบำรุงสองศาสนาให้อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข
ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
โดยใช้วิธีการจัดสวนแบบผู้ชาย
นั่นก็คือทำให้สวนมีความคงทน ถาวร แล้วก็ดูแลง่ายครับ
ผมใช้คำว่าสวนผู้ชายนะครับ
จริงๆเป็นสวนที่ดูแลง่าย
และไม้หลักเนี่ยที่มีเนื้อหาสาระนี่คืออินทผลัมนะครับ
ส่วนใหญ่ก็คือส่วนประกอบที่ทำให้ภูมิทัศน์เนี่ยดูสวยงาม
เหมาะแก่สถานที่แห่งนี้ครับ
โดยมัศยิตกลางจังหวัดปัตตานี
ได้จัดสวนโดยรอบคล้ายแบบตะวันออกกลาง
นำต้นไม้เชิงสัญลักษณ์ของศาสนาอิสลาม
ทั้งต้นอินทภารำต้นปามผสมผสานกับหมายพุ่มชนิดต่าง
ตกแต่งได้สอดคล้องและสวยงาม
แต่ยังคงรักษาความเป็นเอกลักษณ์ของมัศยิตกลางอย่างครบถ้วน
เพื่อสร้างบรรยากาศและความแปลกตาให้กับผู้ที่เดินทางไปประกอบศาสนกิจ
ส่วนวัดตานีนรสโมสรพระอารามหลวง
เจ้าหน้าที่ได้นำต้นปามหมากแดงและไม้พุ่มชนิดต่าง
ปลูกรอบวัดรวมถึงพระอุโบสถ
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ใช้ประกอบพิธีทางศาสนา
สร้างความสวยงามและอลังการไม่แพ้กันครับ
โดยการเนรมิตศาสนสถานทั้งสองแห่ง
คาดว่าใช้งบประมาณกว่า หนึ่งล้านห้าแสนบาท
ต่อไปนี้ชาวจังหวัดปัตตานีจะเข้าวัดหรือมัศยิต
ก็เตรียมตัวเซลฟี่กับสวนสวยๆให้ชื่นใจได้ด้วยนะครับ